สัปดาห์ก่อนเรานำเสนอข่าวข่าวนี้นะคะ
ตำรวจคือเขาถือหมายค้นไปที่บ้านหรูหลังหนึ่งนะคะ
เพราะตำรวจเนี่ยเข้าไปสืบทราบมาว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
มีลักษณะชาวต่างชาติและพฤติกรรมคือเป็นมาเฟียค่ะ
ตอนที่ตำรวจเข้าไปเนี่ยเอาหมายค้นไปให้กับชาวสวนดูนะคะ
แล้วลักษณะคือเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ยอมออกมาให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบค่ะ
แล้วหนีเข้าไปในบ้านด้วย
แล้วหนีไม่พอนะคะยังยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทำให้ตำรวจสองนายได้รับบาดเจ็บหนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดเรามีคลิปเป็นกล้องวงจรปิดในภาพในภาพในบ้าน
นะให้คุณผู้ชมได้ดูเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ

เห็นไหมคะชายหัวโล้นแว๊บที่เข้าไปข้างในบ้านนะคะ
คนนั้นเนี่ยล่าสุดถูกจับกุมแล้วนะคะ

ชื่อว่านายจางหยางเป็นสัญชาติจีนนะคะ
ตำรวจเนี่ยตอนที่เขาเข้าไปเนี่ย
ก็เข้าไปตามปกติแต่ปรากฏว่าเจ้าของบ้านคนนี้คือตามรายงานข่าว
ไม่ยอมให้ตำรวจเข้าไปแล้วยิงสวนออกมานะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้รับบาดเจ็บสองนาย
ร้อยตำรวจเอกพรเทพเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสตอนนี้นี่ค่ะยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนดาบตำรวจอีกท่านหนึ่งเนี่ยกระสุนไม่เข้านะคะ

ส่วนนายจางหยางเนี่ยตำรวจไปรวบตัวมาได้นะคะ
พร้อมกับคือคนที่อยู่ในบ้านตอนนั้นเนี่ย
วบตัวมาได้ทั้งหมดแปดคนนะคะ
ก็มีทั้งชาวจีนแรงงานชาวเมียนมา
ซึ่งเป็นชาวสวนแล้วก็แม่บ้านที่เป็นหญิงไทยด้วย
ทีนี้ถามว่าทำไมเราต้องเอาประเด็นนี้กลับมา
รายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
เพราะมันมีประเด็นออกมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ ครับ
คือเขาออนไลน์พี่เบิร์ตกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ออนไลน์
มือถือได้หมดถูกไหมคะแล้วปรากฏว่านี่ค่ะคลิปนี้
แล้วก็คลิปเมื่อสักครู่เนี่ยมันไปปรากฏ ผ่านมือถือของญาติเขา
ที่เป็นชาวจีนที่อยู่ที่ประเทศจีน
ญาติก็เลยบอกว่าเนี่ยไอ้ลักษณะแบบนี้คือ
นายจังหยางเนี่ยบอกกับญาติบอกว่า
เขาคิดว่าตำรวจที่เข้ามาชุดแรก
ซึ่งเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบจังอย่างอ้างแบบนี้นะ
คิดว่าเป็นคนร้ายถามว่าอ้าวแล้วทำไมคิดว่าเป็นคนร้าย
เพราะก่อนหน้านี้จางหยางบอกว่ามีคนลักษณะคือ
ขู่จะทำร้ายร่างกายลักษณะคือขู่ฆ่าด้วย
เขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นโจรหรือเปล่า
อาจจะเป็นคนร้ายที่มาบุกบ้านเขาหรือเปล่า

เขาไม่รู้จริงว่านี่คือตำรวจนะคะ

ทนายความคือคุณอนิรุธคงทรัพย์นะคะ
เป็นทนายความส่วนตัวของนายจังหยางบอกว่า
คือก็ต้องต่อสู้กันนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างยื่นขอประกันตัวกันนะคะ
เรื่องของคดีความเองก็ต้องเดี๋ยวต้องต่อสู้กันต่อนะคะ

ว่านายจังหยางมีพฤติกรรมคือเป็นมาเฟียหรือเปล่า

เพราะว่าตำรวจเองเขาก็ได้รับรายงานมาไง
เขาถึงขอสารอนุมัติออกหมายค้นได้
ถ้าเกิดว่าหลักฐานไม่แน่นหนาพอสารไม่อนุมัติหมายค้นนะ
แต่ก็ยิงปืนใส่สักขนาดนั้นอะเนาะนะฮะ